เขาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับพ่อของเธอนะครับ
โดยบอกว่าพ่อของเธอถูกตำรวจยัดยาบ้า
แล้วก็ถูกตั้งข้อหาครอบครองยาเสพติด
โดยเธอนำหลักฐานเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
ขณะที่ตำรวจเรียกตรวจรถบรรทุกที่พ่อของเธอขับ

จะถูกแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับผู้เป็นลูกสาวเนี่ยและเป็นเจ้าของคลิป
เขาเอาภาพจากกล้องหน้ารถที่บันทึก
ภาพระหว่างที่ตำรวจกำลังตรวจค้นภายในรถบรรทุกของพ่อเธอเนี่ย
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีสองของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
พ่อของเธอกำลังขับรถบรรทุกไปส่งยางพารา
ให้กับบริษัทแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง
ระหว่างทางถึงที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคลีขัน

ตำรวจก็เรียกให้พ่อเธอจอดรถนะครับ
จากนั้นมีตำรวจมาตรวจที่รถประมาณห้านาย
ตอนแรกตำรวจนายหนึ่งบอกให้พ่อของเธอลงจากรถ
ลงจากที่นั่งคนขับไปตรวจไฟท้ายด้วยกัน

แล้วก็เรียกให้พ่อของเธอเดินตามไปดูที่ไฟท้าย
ตอนนั้นนะครับก็สังเกตเห็นว่า
ตำรวจที่พาเดินไปดูที่ไฟท้ายรถ
มีท่าทีลุกลี้ลุกหล่น
และพอพ่อของเธอกลับมาที่ด้านหน้าของรถ

ขึ้นไปตรวจค้นบนรถบรรทุกเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ชี้ให้ดูจุดที่พบยาบ้า
บรรจุอยู่ในหลอดวางไว้อย่างเปิดเผย
ท้ายที่สุดพ่อของเธอถูกจับในข้อหามียาบ้า

แม้ว่าผลการตรวจปัสสาวะพ่อของเธอนั้น

แต่ตำรวจก็ตั้งข้อหาครอบครองยาเสพติดนะครับ

ทำไมล่ะตอนที่พ่อของเธอเดินไปที่ท้ายรถ
เหมือนมีตำรวจนายนั้นหลอกล่อให้พ่อของเธอ

แล้วก็มีตำรวจอีกคนนึงถือวิสาสะ
ค้นบนรถหรือค้นอยู่นาน
แต่ท้ายที่สุดลงมาแล้วก็ไม่พบยาบ้า
จากนั้นตำรวจอีกนายหนึ่งก็ขึ้นมาค้น
แล้วก็มาพบยาบ้านหนึ่งเม็ดวางอยู่

ค้นแล้วไม่เห็นมียาบ้าหนึ่งเม็ดเลย
และการตรวจค้นของตำรวจทั้งสองครั้งนะครับ
ก็ไม่ยอมให้พ่อของเธอขึ้นไปดูการตรวจค้นด้วย
เธอยืนยันว่าพ่อของเธอไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดนะครับ
เธอจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพ่อของเธอ

เนื่องจากพ่อของเธอถูกแจ้งข้อกล่าวหาครอบครองยาเสพติด

พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของพ่อเธอ
โดยเตรียมไปรายงานตัวที่ศาลในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน